ความคืบหน้าเรื่องของนั่งร้านของโครงการคอนโดมิเนียมที่ภูเก็ตพังถล่ม
ล่าสุดนั้นพบผู้สูญหายแล้วแต่ว่าเสียชีวิตแล้วนะครับจุดเกิดเหตุนั้นเป็นจุดก่อสร้างนะฮะ
คอนโดมิเนียมที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตครับ
ทางด้านของรองผู้ว่าของภูเก็ตทางด้านของนายธัญวัฒน์ชาญพินิษฐ์นะฮะ
ก็ลงไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือ
เหตุเกิดตั้งแต่บ่ายสองเมื่อวานครับแล้วก็ตอนเกิดเหตุนั้นมีผู้ติดอยู่ใต้ซากนั้นสามราย
ช่วยมาได้หนึ่งรายแล้วก็สูญหายสองรายนะครับล่าสุดนั้นก็สามารถที่จะพบตัวผู้สูญหายอีกสองรายได้แล้วนะครับ
แต่ว่าเสียชีวิตรวมเป็นตอนนี้เสียชีวิตสามรายแล้วก็บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยแปดรายนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ในตอนที่หารเมื่อวานนี้ให้ภรรยาของผู้สูญหายเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็พยายามโทรเข้าไปในเครื่องของสามีที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังต่างๆได้ยินเสียงโทรศัพท์นะฮะ
แล้วก็พยายามค้นหาไปตามจุดที่ได้ยินเสียงค้นหากันทั้งคืนครับนะฮะ
จนไปเจอร่างของผู้สูญหายอีกสองรายแล้วก็นำขึ้นมาแต่ว่าเสียชีวิตก็รวมนะฮะ
ตอนตีสองเนี่ยเสร็จสิ้นก็เป็นผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้นสามรายด้วยกันอาคารนี้เป็นการก่อสร้างเนี่ย
จุดเกิดเหตุนั้นเป็นการก่อสร้างล็อบบี้อยู่นะฮะแล้วก็มีการเทพื้นบริเวณชั้นสองของอาคาร
แต่ว่าน้ำหนักของนั่งร้านนั้นรับไม่ไหวทำให้พังลงมาแล้วก็ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าวนั่นเองนะครับ